ที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์นะคะ
หลังจากมีการเผยแพร่ภาพนี้ผ่านทางเฟซบุ๊ก

เขากำลังผสมน้ำส้มคันขาย
แต่คุณผู้ชมคะส่วนผสมของเขาเนี่ย

เพราะผสมทั้งน้ำก๊อกผสมทั้งขันทศกรนะคะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้แล้วนะคะ
แต่ต้องบอกว่าคนที่เจ้าที่จับกลุ่มได้
ไม่ใช่คนเดียวกันกับภาพในเฟซบุ๊กนะคะ
แต่เจ้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบ
ว่าเป็นเครือข่ายเดียวกันหรือเปล่าค่ะ
กรณีที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กได้แชร์ภาพ

กำลังทำน้ำส้มคันปลอม
โดยมีการผสมขันทศกร
น้ำก๊อก หัวเชื้อน้ำส้ม
ผสมลงไปในกระมังซักผ้าค่ะ
แล้วก็ตักขึ้นมากรอกใส่ขวด
ขายตามท้องตลาดบริเวณจังหวัดสระบุรี

เห็นภาพนี้คนแทบจะไม่อยากซื้อน้ำส้มคันกันเลยทีเดียว

ผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรมวกเหล็กสระบุรี
พร้อมเจ้าหน้าที่ทหารมณฑนทหารบกที่ สิบแปด สระบุรี

เข้าตรวจพบนายบิงฝาแทงบิงอายุ สี่สิบห้า ปี
และนางฟาชิตั้มวัย สี่สิบสาม ปี
เป็นสองสามีภรรยาชาวเวียดนามค่ะ
เขาก็ไปนั่งขายน้ำส้มคันบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ

ก็เลยจับกลุ่มตัวแล้วก็นำไปตรวจสอบที่ห้องเช่า
ก็พบว่ามีถุงส้มอยู่จำนวนนึง
แล้วก็มีขวดหัวเชื้อผสมน้ำส้มด้วยนะคะ
ในบิงฝาแทงบิงชาวเวียดนามบอกว่า
ก่อนหน้านี้ทำงานที่ร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่ง
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จำวิธีทำน้ำส้มคันแบบนี้มาจากร้าน
จากนั้นก็เลยยึดอาชีพขายน้ำส้มคันมาโดยตลอด
วิธีการคือนำน้ำส้มมาผสมหัวเชื้อน้ำส้ม

แต่ไม่มีการผสมน้ำก๊อกและขันทศกร

ส่วนผู้ชายที่แชร์กันในเฟซบุ๊ก
เคยเจอกันนะเขาบอกเคยเจอกันแค่ครั้งเดียว
เพราะเป็นคนเวียดนามเหมือนกันค่ะ

หิรัญยสิริ เภสัชกร
ปฏิบัติการสำนักงานสาธารณสุข

เปิดเผยนะคะว่าช่วงนี้ได้นำทีมออกตรวจ

และเมื่อพบว่ามีคนนำน้ำส้มมาขาย

ว่ามีการผลิตออกมาสะอาดถูกต้องหรือไม่

ตามพระราชบัญญัติอาหารปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกสามารถแก้วมณี

ในส่วนที่ชาวเวียดนามสองคนนี้

ตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่นะคะ
ว่าเป็นขบวนการเดียวกันหรือไม่ค่ะ